โครงการพระราชดำริฝนหลวงถือกำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
เพราะว่าพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชทรงเห็นความสำคัญในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้ง
และการสืบสารพระราชปนิษฐานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทำให้นักบินในโครงการฝนหลวงต่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจและรับผิดชอบ
ในการสร้างฝนสร้างหยดน้ำให้เกิดขึ้นให้เกิดความชุ่มฉ่ำในผืนแผ่นดินไทย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณมาซินีกล่อมแก้วครับ
ทีมปฏิบัติการเปลี่ยนฟ้าสู่ฝนของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนครราชสีมา
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร เตรียมขึ้นบินปฏิบัติการล่าเมฆ
เหนือพื้นที่อำเภอคอนบุรีคาบเกี่ยวอำเภอวังน้ำเขียว
เครื่องบินทั้งสามลำบินขึ้นสู่ท้องฟ้าไต่เพดานบินขึ้นสู่ความสูงระดับ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น ฟุต
เพื่อโจมตีกลุ่มเมฆเป้าหมาย โดยโปรยสารเคมีเพื่อก่อปฏิกิริยาให้เมฆกลั่นตัวลงมาเป็นฝน
ตกลงมาพื้นที่เหนือเขื่อนลำพระเพิงและเขื่อนลำตะคอง
หวังเติมน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มอีก สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มีน้ำใช้ในการทำไร่ทำนาตลอดทั้งปี
แม้วันนี้สภาพอากาศจะไม่เอื้ออำนวยนัก แต่ร้อยโทบัญชาพาลี ผู้ควบคุมหน่วยการบินยังคงมุ่งมั่นที่จะขึ้นบิน
เพราะเข้าใจความสำคัญของภาระหน้าที่ และเป็นอย่างนี้มาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี ที่รับหน้าที่นักบินฝนหลวง
ที่จะพยายามปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จ แม้ต้องบินเข้าปะทะเมฆหรือพบกับอากาศที่แปรปรวน
เพราะระลึกเสมอว่ากำลังสืบทอดปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อันดับแรกเลยคือ ถ้าเหตุการณ์แล้งมากๆแล้วก็วิกฤตเนี่ยเราก็ขอให้สำเร็จ
ยากแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนเราก็ทำ ครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวอยู่แล้ว อืม
ทั้งท่านท่านพระองค์เองแล้วก็สิ่งที่เราเคารพนับถือ
สุเชษฐ์ พัฒนาปัญจกุล นักบินฝนหลวงรุ่นใหม่
เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ได้เพียงสามปี
เป็นอีกคนที่ร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้
เขาเลือกรับหน้าที่นักบินฝนหลวง
เพราะเชื่อว่าการได้ถวายงานแด่ในหลวงราชการที่เก้า
ถือเป็นเกียรติประวัติอันสูงสุดในชีวิตตนเองและครอบครัว
ผมเคยหวังไว้ว่าสักวันหนึ่ง
ถ้าผมทำงานในส่วนของนักบินฝนหลวง
และพระเจ้าอยู่หัวยังคงอยู่ ผมยังอยากจะเข้าเฝ้าท่านสักครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นความความคิดส่วนตัว แล้วก็ ถึงวันนั้นจะไม่มีแล้ว
แต่ผมก็ยังคิดว่า
เราก็ถวายงานให้ท่านได้ ท่านก็ยังมองเห็นเรา จากบนฟ้า
ต้องผ่านหลักสูตรในการเป็นนักบินไม่ต่างกับนักบินประเภทอื่น
แต่นักบินฝนหลวงได้รับค่าตอบแทนน้อยกว่านักบินพาณิชย์ครึ่งต่อครึ่ง
นับวันนักบินฝนหลวงยิ่งขาดแคลน คนที่เลือกเดินทางเส้นนี้
จึงต้องยอมเสียสละมารับเงินเดือนระดับค่าราชการ
ถ้าเรารู้จักพอเนี่ย แค่นี้มันก็พอละ
ถามว่าข้าราชการเงินเดือนน้อยไหมก็น้อยแต่พออยู่ได้
แต่ที่มันหาไม่ได้คือความภาคภูมิใจ ความอิ่มอกอิ่มใจ
เวลาทำงานสำเร็จให้คนทั้งประเทศถึงมันจะไม่มีมูลค่าสำหรับเรา
ในเรื่องของมูลค่าเงินทองเนี่ยแต่มันมีมูลค่าทางจิตใจ
แม้ทะผู้ทรงมอบองค์ความรู้เรื่องฝนหลวง
รวมทั้งหล่อเลี้ยงกำลังใจแก่เหล่านักบินได้เสด็จสู่สวรรคาลัย
แต่นักบินฝนหลวงยังคงมุมานะสืบทอดปณิธานของพระองค์
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน